มาดูประเด็นอื่นกันค่ะพาไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
เรื่องของการดื่มเหล้าเมาแล้วทะเลาะกันแล้วก็นำมาซึ่งเหตุรุนแรงเนี่ยมีตลอดเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้ค่ะก็นั่งดื่มเหล้าอยู่ด้วยกัน
พอเมาแล้วทะเลาะกันฝ่ายหนึ่งกลับบ้านไปเอาปืนมา
กลับมาอีกทีมายิงใส่จนเขาบาดเจ็บสาหัสเลยอะค่ะ
นี่ค่ะโดนยิงนะคะบาดเจ็บเนี่ยนอนร้องอยู่แบบนี้ค่ะ

เหตุการณ์นี้อยู่ริมถนนทุ่งกลมตันหมันหมู่สิบสองอำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี

บริเวณทางเข้าอู่ต่อเรือพรอำพันธ์
ชาวบ้านก็ออกมาดูกันเยอะเลยนะคะ
คนเจ็บชื่อว่าในสนกลึงสำโรงอายุสามสิบเจ็ดเป็นช่างที่อู่ต่อเรือนี่แหละค่ะ
โดนยิงที่แขนซ้ายทะลุเข้าชายโครงหนึ่งนัด
อาการสาหัสกู้ภัยรีบนำส่งโรงพยาบาลนะคะ
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุไม่มีปลอกกระสุน

แต่ไปเจอเหล็กปลายแหลมวางอยู่บนถนน
ก็เลยเก็บไว้นะคะนี่ค่ะเหล็กปลายแหลมที่เจอ
ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้หรือเปล่า
ส่วนที่ห้องพักของคนงานที่อยู่ในอู่ต่อเรือพรอำพันธ์
ก็เป็นที่ทำงานของในสนคนเจ็บเนี่ยนะคะ
นี่ค่ะก็ไปตรวจสอบกันมาไม่มีร่องรอยการต่อสู้
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายอะไรที่จุดนั้น
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ
นี่ค่ะอู่ต่อเรือเป็นอู่ต่อเรือขนาดใหญ่ค่ะ

สนคนเจ็บกับในการก็นั่งดื่มเหล้ากันอยู่
หน้าห้องพักของพนักงานที่อู่ต่อเรือนี่แหละ
สองคนนี้ก็เป็นเพื่อนกันนะสนิทกันนะ

แต่พอเมาค่ะคุณผู้ชมก็บ่อยอะ

ในสนคว้ามีดเหมือนกับจะไปแทงใส่ในการนะคะ
แล้วเบื้องต้นเนี่ยผู้เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าในการเองก็เจ็บ
ในการก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ออกจากอู่ซ่อมเรือ

แต่ไม่ได้กลับบ้านแบบกลับแล้วกลับเลย

สนเองเนี่ยเดินไปเติมเงินโทรศัพท์มือถือที่ร้านในการกลับมา
มีปืนมาด้วยทีนี้ยิงใส่ในสนไปนัดหนึ่งจนบาดเจ็บสาหัสนะคะ
สนก็วิ่งหนีไปหน้าร้านขายของชำ
แล้วก็เนี่ยค่ะขึ้นรถไปหนีไป
ส่วนคนเจ็บก็นอนร้องขอความช่วยเหลืออยู่ตรงนั้น
พอดีจะออกไปเติมโทรศัพท์
ก็เลยโดนยิงนะ อ๋อกำลังเดินจะ
ครับพอดีนั่นสวนเข้ามา

แต่รู้ว่าได้ยินเสียงมันเถียงกันนั่นแหละ
คุณผู้ชมคะเจ้าของร้านขายของชำที่อยู่ติดกับอู่ต่อเรือค่ะ

ในสนคนเจ็บเนี่ยค่ะก็ทำงานแล้วก็พักอยู่ที่อู่ต่อเรือตรงนี้มานานหลายปีแล้ว
ก่อนหน้านี้ภรรยาก็มาอยู่ด้วยนะคะ
แต่ภรรยาเนี่ยทนไม่ไหวเพราะในสนดื่มเหล้าตลอด

แฟนเขาน่ะ เออ มีมีแต่ว่าแฟนเขาไม่เคยมาอยู่นี่ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะ เออผมก็ไม่รู้ไปอยู่ในไปเช่าห้องอยู่ที่ไหนเนี่ยก่อนเขาเช่าห้องอยู่กับผมนี่แหละ แฟนเขา เขามีแฟนด้วยเหรอ
แต่ว่ามีปัญหาแล้วให้ออกไป

ไปไล่ก็ไม่ได้เราก็ให้เขาเข้ามาอยู่แล้ว
ผมไม่ชอบเรื่องนี้ผมไม่ชอบเรื่องกินเหล้าเมายาเนี่ยไม่ชอบ
ก็บอกว่าในสนเนี่ยทำงานเป็นช่างต่อเรือมาสี่ปีแล้วค่ะ

แต่ในสนไม่มีที่ไปก็เลยยังขออาศัยอยู่ในอู่
เขาก็เจ้าของอู่ก็อะให้อยู่เหมือนกับว่ากะว่าให้ช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลความเรียบร้อยอะไรของอู่
แต่สุดท้ายเนี่ยค่ะมาเมาแล้วก็ทะเลาะกันเนี่ยจนตัวเองบาดเจ็บนะคะ
โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาตำรวจสพนปลือก็คุยกับพยาน
ก็ตอนนี้อยู่ระหว่างอนุมัติศาลที่พัทยาออกหมายจับคนก่อเหตุนะคะ